ข่าวใส่ไข่สด

กลับมาเจอกันสงครามโลกจะมีไหมเนี่ย
น่ากลัวนะ ประกาศอย่างนี้เลยเหรอคุณมดดำ

วันนี้คนก็มีแต่พูดถึงแบบว่าอุ้ยเอาแล้วสงครามโลกเกิดแล้ว

ก็เขาบอกว่ามันก็ตรงตรงที่แบบว่าเริ่มแบบว่าจากแถวแบบว่าคาบตะวันออกกลาง
จะมีนกยอกยักษ์จะมีปัญหากับตะวันอันนั้นคือความเชื่อนะ

เขาบอกเดี๋ยวจีนก็จะร่วมแต่เขาบอกว่ามันก็คงแต่หลายฝ่าย

จากกรณีที่สาวผู้เสียหายสามรายนะครับไปร้องกองปราบ
จี้จับนายพระควัฒน์วัฒนานนท์หรือว่าหนึ่ง
อายุ สามสิบหก ปีนี่คนนี้นะครับ

เป็นนุ่มแสบนะครับลวงขอแต่งงาน
หลอกลวงเอาเงินแล้วก็ทรัพย์สินที่มีค่าของผู้เสียหายไปเป็นจำนวนมาก

ตอนแรกเนี่ยก็อ้างตัวเองนะครับว่าเป็นนักธุรกิจฟาร์มเพาะพันธุ์สุนัข

นี่อย่างนั้นไปอ้างแบบนั้นเลยนะฮะ
คือทำให้หลายคนได้ไปหลงเชื่อนะครับ
ควัฒน์นั้นให้แม่เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะให้แม่มาสู่ขอแต่งงาน
บอกว่าเรื่องเงินสินสอดเนี่ยไม่มีปัญหานะ
แต่เมื่อถึงวันงานแต่งจริง นะครับ มีไหม
ก็บอกว่าไม่ได้เตรียมเงินสินสอดมา

พร้อมกับให้ตนเองนั้นออกค่าใช้จ่ายไปก่อนสามแสนบาท

ระหว่างอยู่กินด้วยกันก็ขอยังขอยืมเงินไปอีกนะ

อ้างว่าแม่นั้นป่วยนะครับต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ยังไปหลอกให้ดาวน์รถยนต์มูลค่ากว่าสองล้านบาทให้อีก

สามารถติดตามจับกลุ่มตัวในพระควัฒน์ได้นะครับ
คอนโดแห่งหนึ่งย่านราชบุรณะ

เพื่อดำเนินคดีต่อที่สนบังลักษณ์

ให้เดินทางเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมด้วย
เพื่อให้มีการอายัดตัวดำเนินคดีต่อไปอีกนะฮะ

ลาแนะนำตัวว่าเป็นไฮโซใช้คำพูดว่าอะไร?

วันนี้มันดูจากเฟซบุ๊กมันดูจากออนไลน์
ทุกวันนี้คนเลยถึงแบบว่าโชว์ความร่ำความรวยออกออนไลน์
แม้เวลาที่จะดึงคนมาซื้อของเยอะ
ก็ต้องบอกเอาเงินสดเยอะมาถ่ายรูป

ไม่มีไม่มีไม่มี เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน เป็นลูกหลาน
ฉันเป็นฉันเป็นลูกหลานนักการเมืองเธอ
สมมุติมีผู้ชายเข้ามาจีบหนูเนี่ยหนูควรจะดูอะไรเขาบ้างว่า

หนูบางทีคำถามหนูจะต้องถามแบบมีสติลูก
สมมุติมีผู้ชายเข้ามาจีบหนูหนูมันไม่ได้ไงลูก
คุณแม่ใครจะไปรู้ว่าหนูอาจจะโดนหลอกเนี่ย

สารพัดอาชีพแม่งเป็นทุกอย่างเชื่อผ้าวงก็เป็น
เงินมากองก็ไม่ใช่แล้วล่ะเงินมากองเอาจริงเธอเห็นคนรวยจริงระดับประเทศมีใครเอามาโชว์ความร่ำความรวยกันไหมล่ะ
ก็ต้องปิด เขาก็ต้องไม่บอกให้รู้เอง อยากรู้ คนรวยด้วยกันเขาจะรู้กันใช่ไหม อะถูกป่ะ ถูก หรือแบบว่า มันก็เห็นว่าปีที่แล้วที่โดนแชร์แม่มณี ทุกคนแม้กระทั่งไอ้ forex
มันสามารถหลอกคนรวยจริงได้หมด
ถ้าไล่รายชื่อมานะคนที่โดนหลอกเนี่ย

โทรศัพท์ หนุ่มทำไมถึงไม่ปิดมือถือเนี่ย ไม่เป็นไร

เพราะเราจะไม่เหยียบคนซ้ำมันเป็นการให้อภัย
และเมตตาเข้าใจไหม คุณนี่เป็นคนไม่เหยียบคนซ้ำใช่ไหม

ปีฉันชงปีนี้ปีชงร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีจงเป็นคนดีต่อไป

ดาราโดนปุ๊บยังไม่จบ
ช่างแต่งหน้าโดนกันคนละสามสี่แสนนะ

พวกคนรวยแท้ๆเนี่ย
ก็หลงไปอย่างพุทธดาราเนี่ยบางคนนะ

ด้วยความที่ทุกคนเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นอะ

คนก็จะเห็นว่าธุรกิจมันเกิดขึ้นเยอะ

เล่นหุ้นกันถ้าปีสองปีก็มีเป็นร้อยละ

ตอนนี้ก็เล่นกันเข้าไปสิหุ้นตกยี่สิบจุดเล่นกันเข้าไป

พี่เมื่อก่อนรถสิบล้าน

เดี๋ยวนี้บางทีไม่ต้องดาวน์ด้วย

บาร์นึงอะ บาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยออกปะ บาร์อะไร
ของฉันอยู่แล้วฉันไม่มีรถอย่างอื่น

พี่คาเยนเป็นเรื่องเด็ก
ด็กน้อยแองจี้ฉันเปิดให้ดูอะ

ขนาดคุณแม่ติ๊บเขาแค่สามร้อยรวมกับป้าตือนะ

เด็กขับคาเยนกับเด็กไม่ขับรถญี่ปุ่นอะ อืมอืม สิบล้าน up หกล้าน up up อืมเนอะ ทุกวันที่ทุกคนรวยหมด เออก็คาเยน
นั้นมีกระมุดดำครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่ เมื่อก่อนหนูต้องไปกับ ไม่ใช่เดี๋ยวหนูอายเพราะเมื่อวานนางไปเจอปุ๊กโกะปุ๊กโกะแฉหนูหมดเลย อ๋อเหรอเบนไม่ต้องดาวแล้วเหรอ

จริงโอ้โหนางนี่แสบมากเลยคุณมดดำนี่แบบว่า
เสียเป็นแสนแต่แขนยังไม่ได้จุงอะไรก็ไม่รู้เขาบอก
วันหนึ่งหนูต้องเรียกปุ๊กโกะขึ้นรถไปกับคุณแม่ลูกสลับกันมะตูมปุ๊กโกะไง
เมื่อก่อน

ศึกระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยซึ่งมันจะทำท่ามันจะกลายเป็นบานปลายไปหรือเปล่า
ว่าวันนี้ตอนเช้ามืดเนี่ยนะฮะเวลาของเราเนี่ยก็คืออิหร่านก็ยิงไปเลย missile ก็

แต่ยังไม่ได้บอกว่าไปลงที่สนามบินซึ่งเป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐเนี่ย

ไม่ได้เหมือนกับมันเป็นเชิงมันเป็นเชิงกันแบบว่าสหรัฐจะเสียหน้าไม่ได้
แล้วที่ทรัมป์ออกมาทวิต

เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาสบายดี เขา

การประเมินการเสียหายที่เกิดขึ้นว่าทุกอย่างยังดีอยู่และคาด

คือเป็นคืนนี้ของเราเนี่ยเขาจะออกมาแถลง

แต่ว่าเลื่อนไปเลื่อนไปนะครับ

จะมีการประเมินสถานการณ์ว่าจะเอาไงต่อไป

เขารักกันคืออีรานกับทางอเมริกาเนี่ยนะครับ

คือเมื่อก่อนเขารักกันเขามี
เขาเรียกว่าสัมปทานน้ำมัน

ซื้อขายน้ำมันกันอยู่เป็นอาจินนู่นนี่นั่น
อังกฤษอย่างนี้ก็จะเข้าไปมีส่วนในอีรานนู่นนี่นั่น

พอมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่า

ก็คือโค้นกษัตริย์ชา
แล้วตัวของโคไมนี่ก็เข้ามาคุมทั้งหมด

เขาก็เหมือนกับเก็บสัมประธานพวกน้ำมันเอาไว้

เหมือนกับเขาต้องการฟื้นฟูประเทศของเขาอะไรอย่างนี้นะ

ปรากฏว่าทางอเมริกาเองเนี่ย
ก็เหมือนกับรู้สึกรู้สึกไม่ดีตรงนั้นตรงนั้นแล้ว

กษัตริย์เนี่ยก็หนีออกจากอีราน
แล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกา
อิหร่านเขารู้เขาบอกเขาขอกษัตริย์คนนี้กลับคืนมาหน่อย อืม
เพราะว่าไม่อยากให้ไปอยู่ที่นั่นเอากลับคืนมาหน่อย

ปรากฏปีหนึ่งหลังจากนั้นกษัตริย์ชาก็สิ้นพระชน
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า
นักศึกษาหัวรุนแรงบางคนเนี่ย
ให้ที่พักพิงไม่ยอมส่งกษัตริย์

นักการทูตทั้งหมดห้าสิบสองคนที่สถานทูตที่กรุงเทฮาราน
เก็บไว้ตัวเป็นตัวประกันทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสี่ วัน
แล้วหลังจากนั้นก็มีการตกลงเจรจากันทำยุติกันก็ยอมปล่อยออกมา
แต่ครั้งนั้นเนี่ยอเมริกาก็เหมือนแบบผูกใจอยู่แล้ว

พอหลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
อีรักษ์ประเทศเพื่อนบ้านอีรานเลย

มีซัดดำขึ้นมาซัดดำเนี่ยก็ต้องการขยายอีรักษ์
ให้มีอนาเขตที่มันกว้างขวางขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าไปในอิหร่านด้วย
ก็เลยรบกับอีรานก็เท่ากับโคเมนี่กับซัดดัมเนี่ยสู้กัน
ถูกไหมแต่ทีนี้คนที่สนับสนุนซัดดัมหรือว่าอีรักในตอนนั้นคือใครก็คืออเมริกา อเมริกา
อเมริกาเนี่ยสนับสนุนส่งยุทโธปกรณ์ให้มีการซื้อเอ่ออาวงอาวุธจากนี้
คือหลายคน หลายคนเนี่ยก็มองว่าส่งทหารไปประจำการเลย
อเมริกาเนี่ยต้องการจะแก้แค้น เหตุการณ์ในครั้งนั้นหรือเปล่า
จับตัวประกันห้าสิบสองคนเอาไว้ อ่าพอหลังจากนั้นเนี่ย
มันก็มีประเด็นต่อเรื่อยมาก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย
ซัดดำสู้กันไปแปดปีกับอีรัก อ่าอิหร่านอิรักเอ่ออิรักกับอิหร่านสู้ไปแปดปีกับอิหร่าน
พอสู้ไปแปดปีเสร็จปุ๊บปรากฏว่าซัดดำเริ่มเงินร่อยหล่อ
ประเทศเงินเริ่มล่อยหล่อก็ประกาศยุติสงคราม
สุดท้ายซัดดำกลับไปยึดคูเวท
พอไปยึดคูเวทเสร็จปุ๊บปรากฏว่าประเทศเพื่อนบ้านต่างๆนานา
เขาก็มองว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้มันไม่ถูกแล้ว
แล้วคูเวทจะทำยังไงเพราะมันเป็นบ่อน้ำมันที่หลายคนก็ต้องไปพึ่งพิง
เขาก็ร้องไปขออเมริกันอีกว่าให้อเมริกันช่วยหน่อย
อเมริกาแกก็ลุกขึ้นมาอีกไปลบกับซัดดัม
ซึ่งเคยสนับสนุนซัดดำให้ไปจัดการอิหร่านนะ

ใช่ก็ไปจับซัดดำได้
สุดท้ายแล้วก็คือก็หลังจากนั้นเนี่ย

ในพลเนี่ยในพล สุรายมณี

เป็นมือปราบไอซิสของอีรานเลย
ใช่เป็นผู้นำทางทหาร

ก็เป็นเป็นเขาเรียกผู้บัญชาการกองกำลัง คุส อ่าเพราะฉะนั้นคือกองกำลังนี้ก็คือเก่งมากนะครับก็คือเป็นเขาเองก็เป็นถือว่าเป็นผู้นำอันดับสอง
ที่ค่อนข้างจะแบบมีอำนาจ ก็ป๊อปปิวล่ามากเพราะว่าช่วยหลาย
ศปราบไอซิส ไอซิสที่เราอ่านข่าวกันว่าประหารคนนั้นคนนี้ตัดคอ ก็ ถูกต้อง ก็เนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือเขาก็ไปทำเขาก็ไปตอนแรกๆเขาช่วย แต่ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยเนื่องจาก กังวลว่า

เพราะว่าอย่างล่าสุดพออีรานถูกไหมคะ

เขาก็ต้องรอดูว่า ต้องมีการเอาคืนอยู่แล้ว ของของทรัมป์เนี่ยจะเป็นยังไง
ซึ่งทำเป็นคนค่อนข้างดุชัดเจนแล้วก็
อ่า การถ้าสู้กันแบบ

เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นชาตินิยม
ถ้าสู้กันแบบมีเป็นสมรภูมิแล้วจำกัดที่ลบกันชาติใครชาติมันเนี่ยก็ว่าไปอย่าง

ของหมายถึงว่าเป็นผลประโยชน์ของแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะทำเขาก็จะโจมตีของกันและกันนี้เราก็อ้าวยังไงล่ะเนี่ย
เรามีอะไรเปล่าวะร้านค้าของอเมริกา
หรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า อยู่ในประเทศเรา ประเด็นวันนี้ที่เขากลัวกันทั้งโลกอะเพราะว่าจีนอาจจะให้การสนับสนุนอิหร่าน ถ้ารัสเซียให้การสนับสนุนอิหร่านอันหนึ่งแล้วก็ คือก่อนหน้านี้เขาฝึกรบด้วยกันมา ถูกเกาหลีเหนืออีก
ซึ่งเขาไม่ได้แบบมีในที่เขาจะต้องฝึกลบกันไง

จีนแล้วก็รัสเซีย อีรานด้วย

แต่เขาก็เหมือนกับมีปัญหากับทางอเมริกาอยู่แล้ว

ตอนนี้รวมกันแล้ว อ่าตอนนี้เขาเหมือนกับไปอยู่ตรงฝั่งนู้น

เพราะว่าทางฝั่งของอีรานเองเขาก็ชักทงสีเลือดเห็นไหม

หมายถึงว่านายกของเยอรมันก็ คุยกับรัสเซียว่า

สุดท้ายเขาก็บอกว่าเกิดสงครามขึ้นมา

ไม่แต่พี่อันนั้นก็คือคำพูดที่เราพูด
อันนี้มนุษย์ทุกคนพูดอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้
แต่ถ้าสมมุติวันนี้คุณจะดูข่าวนี้ให้สนุก

หนึ่งจีนประกาศร่วมกับอีราน
เพราะครั้งหนึ่งเราจำกันได้ไหมเมื่อสองปีที่เราเห็นไหม
การบินไทยเอ่ยแอร์เอเชียเอ่ย
เริ่มบินตรงสู่อีรานอีรานเปิดประเทศร้อยเปอร์เซ็นต์

เริ่มอยากใครอยากไปกินไข่ปลาคาเวียก็ต้องไปกินที่อีราน
ก็มีคนไปเที่ยวอีรานอยู่ แต่แล้วก็หายไปแล้วก็ไปไม่ได้อีกเหมือนกับ เขาบอกอิหร่านหนาวเลยอะ
นักลงทุนทั้งหมดกำลังจะรวมทั้งนักลงทุนไทยด้วยนะครับ
เปิดเส้นทางระหว่างแบงคอกอีราน
เราจะเห็นจากสายการบินอะไรสายการบินเนี่ยสายการบินแห่งชาติการบินไทยอย่างนี้
เปิดเส้นทางตรงนะกรุงเทพอีราน
แต่ปรากฏว่าเปิดกันสักแป๊บนึงเฮ้ยเปิดไม่ถึงสี่เดือนด้วย
ทุกคนต้องปิดหมดเลยโดยที่ยังแบบว่ามันไม่ได้อะ

มันไม่ทันโปรโมทก็เริ่มโปรโมทแล้วว่าบินบินบิน
เป็นไฟล์แรกเพราะตอนแรกเขาเชิญมันไปด้วยไฟล์แรกที่อิราณเนี่ย
ปรากฏว่ามันก็ปิดพี่ตอนนั้นนักลงทุนทุกคนอะ
เคยถามคุณกึ้งคุณกึ้งบอกว่าเนี่ยอีรานเนี่ยเป็นประเทศที่หลายคนอีกหน่อย

พวกของกงของกับพวกแอนทิกอยู่อีหลานเยอะมาก

ไอ้พวกทะเลดำที่ลอยตัวลอยตัวก็อยู่ที่อิราณ

เวลาหน้าหนาวที่อีรันอากาศติดลบยิ่งกว่าเกาหลีนะฮะ อืม คือ
ตอนนี้มันก็กลายเป็นสงครามไปหมด
จนในสุดบอกว่าข่าวนี้จะดูว่ามันจะส่งผลกระทบไง

วันนี้เฉพาะก่อนที่เราจะเข้ารายการทองคำ

หุ้นทั่วโลกตกหมดประเทศไทยหุ้นตกเท่าไหร่
ประเทศไทยหุ้นตกไปกว่า ยี่สิบ จุดฮะวันนี้

เพราะฉะนั้นวันไหนที่คุณจะหวังเล่นหุ้นช่วงนี้

เปรียบเสมือนนักวิชาการที่ให้แนวทางชีวิต

คุณแม่เป็นคนมีความรู้องค์ความรู้สูงมากแล้วเนี่ย
เห็นทงสีเลือดที่เขาชักไหม

ครั้งแรกนู่นสมัยอีหม่ำคนหนึ่งที่แบบเคยถูก

แล้วก็คือเขาก็เหมือนเป็นพันปีแล้วนะพี่

ไม่ใช่เป็นพันปีเป็นพันปีเป็นหลายพันปีเลยอะ
แล้วเขาชักทงเหนือสุเหล่า
ชื่อว่า แก่ของเขานะ

จำคาราม จำคาราน

เขาบอกหลายร้อยปีนะที่ชักโครงนั้นขึ้นมาเป็นร้อย

ใช่พันปีคือไม่เคยชักอะ

พอชักขึ้นมาเสร็จก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ชาวประเทศของเขาต่างประชาชนเขาก็เอาขึ้นเหมือนกัน

จีนรูปเหมือนเอาตรงก็เหมือนกับสนับสนุนแล้วนะ

เราไม่เอานักวิชาการนะถ้านักวิชาการจะไปคุยกับจอมขวัญหรืออะไร

หมายถึงว่าถ้าสมมุติเราคิดกันจริง
เขาก็บอกเลยว่าจีนเริ่มไปสนับสนุนตั้งแต่แรกแล้ว
รัสเซียเริ่มไปสนับสนุนพร้อมจีนตั้งแต่แรกแล้ว

สองประเทศนี้ใครจะประกาศก่อนกันไง
ถ้าประกาศก่อนปุ๊บนั่นแหละ

แต่เขาก็แค่ดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงต่อ
แต่ก็มีใครออกตัวเต็มแรงยังไม่มีใครออก
มันมีเสียกับเสียถูกไหมคะไหนค่า
ว่าไม่ออกตัวหรอก ผมว่าจีนอะไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่าจีนไม่เท่าไหร่รัสเซียไม่เท่าไหร่ผมกลัวเกาหลีผมกลัวเกาหลีเหนือ คือเขาก็หึ่มหึ่มกันมาอยู่แล้วไงเพราะว่าจะมีการแบบ ใช่ พี่เขา โดนบอยคอตจากสหรัฐมาตลอด ใช่มีการแบบจับมือกันเจรจากันสุดท้ายก็ล้มโต๊ะไปอีกอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างอะ เกาหลีเหนือ อุตส่าห์ไปจูงมือกันเนาะทรัมป์กับกับกับคิมจองอิลอะ ก็เอาง่ายๆคือ แต่ว่าช่วงนี้ต้องเก็บตังค์ใช่ไหม

คุณเตรียมตัวช่วยเหลือบ้านเรากันด้วยนะฮะ

แต่ประเทศไทยในวันนี้คุณจะเหลือน้ำกิน

โอเคถ้าคุณมีเงินซื้อน้ำขวดมันไม่เป็นไร
แต่ชาวบ้านวันนี้ถึงขนาดไม่มีน้ำอาบ

ดูเสาสะพานก็สูง
แม่น้ำศรีสงครามที่หลายตรงภาคอีสาน

แต่อยู่ที่ว่าใครจะนำมาเสนอข่าวก่อนการตัวเองไปเห็นมากับตาแล้ว
ที่บึงกาลหนองคายนครพนมสกลนครตัวเองไปเห็นมากับตาแล้ว
ก็อย่างนี้เหมือนกันยังเหลือน้ำเป็นแอ่ง
แม่น้ำโขงก็เป็นอย่างนี้แล้ว
สมมุติคุณจะไปกินปลาแม่น้ำโขงที่เมื่อก่อนฉันเคยซื้อให้เธอกินที่อร่อย
ปลาสงวที่โคตรอร่อยเลยปลาสงวนนี่คือเป็นปลาที่อร่อยที่สุดเลย

ตอนนี้เป็นอย่างนี้พี่ไปเห็นมากับ ตาแล้ว นะฮะ อันนี้แม่น้ำยม
เอาอย่างนี้เราเอาใกล้กรุงเทพคือจังหวัดพิจิตร
แม่น้ำยมเนี่ยไหลผ่านพื้นที่เนี่ยสี่อำเภอของจังหวัดพิจิตรเนี่ย
นะครับสี่อำเภอเลยไม่ว่าจะเป็นโพประทับช้างอำเภอบึงนางราง
อำเภอโพทะเลความยาวของแม่น้ำเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
แม่น้ำยมเนี่ยอย่าเรียกว่าเหลือน้ำเลยดีกว่า แห้งขอดเลยดีกว่า
ซึ่งต้องยอมรับว่าแม่น้ำยมเป็นแม่น้ำสายหลักคุณ
แห้งจนเห็นพื้นทรายในท้องแม่น้ำ ท้องแม่น้ำ
จริงภาพของแม่น้ำยมเมื่อมองบนพื้น
ก็เอาง่ายมันคือทะเลทรายอะ

เนื่องจากว่ามองเห็นท้องแม่น้ำเป็นพื้นทราย

ซึ่งเอาจริงมันส่งผลต่อระบบนิเวศในพื้นที่แม่น้ำนะฮะ

บางพันได้แต่บางพันไม่น่าได้นะ

อาจจะมี น้ำแบบ ไปเป็น ขังๆไว้อยู่ ที่ ที่ มี

แล้วก็หัวหน้าสำนักงานป้องกันสาธารณภัยจังหวัดพิจิตร

งจี้เธอไปแม่น้ำโขงอาจจะพี่หนุ่มเป็นแม่น้ำโขงมาตอนนั้นจำได้ไหม

เขาบอกว่า เขื่อน ตอนนี้มัน มันอยู่ที่ไซบุรี ก็ เขาคุมอยู่เขาคุมต้นน้ำ
ถ้าเขื่อนที่ไซบุรีเสร็จอีกยิ่งหนักกว่านี้อีก

ปรากฏว่าประตูระบายน้ำเนี่ย

ไม่มีน้ำในการหล่อเลี้ยงต้นข้าวกว่าหลายพันไร่นะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ให้กันช่วยซ่อมแซม

ได้สั่งให้ในอำเภอทุกอำเภอกำนัน

แจ้งเตือนเกษตรกรชาวสวนว่า
เออรับภัยแรงนะ
คาดว่าปีนี้สภาวะแรง
จะเกิดขึ้นอย่างที่ประเทศไทยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน

แต่ถ้าสมมุติเอาจริงถ้าเขาพูดกันเนี่ย

มากกว่าร้อยปีที่ประเทศไทยไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย
วันนี้ถ้าสมมุติคุณไปต่างจังหวัดจริงเนี่ย
กรุงเทพเราอาบน้ำทะเลกันอยู่นะฮะ

ดีมากเพราะคุณเอาแบบว่าน้ำทะเลน้ำเกลือมาสระผม
แต่จริงแล้ววันนี้ที่เรามีน้ำใช้กันคือน้ำทะเล
ไปขุดบ่อบาดานกันไหมหรืออะไรอย่างนี้

ฮะเขาก็ถึงว่าไง
ขุดบ่อบาดานมันจะไปขุดทันไหมแถวบ้านเธอขาดแคลนหรือยังน้ำ

การขุดที่บุรีรำไปให้กับต่อชด
แต่ต้องให้กรมทรัพย์มาดูว่าขุดได้

อย่างกรุงเทพคุณยังพอมีน้ำที่แบบว่า
เคมันอาจจะเปลี่ยนผ่านระบบการกรองแล้ว
ต่างจังหวัดในอำเภอหลายอำเภอนะวันนี้
ไปเห็นมากับตานี่คือแบบเฮ้ยพี่เขาจะเก็บน้ำในโอ่งกันเห็นไหมมันแห้งจริง เขาก็ต้องไปใช้วิธีแบบว่าจะมีเอออย่างถ้า ไม่ใช่ซื้อเทศ ไม่มี ซื้อ
เวลา อืม งั้นคงอาบเอิบก็กันดารแหละเอาแค่กินก่อนก็ทุก คนเอาแค่กินก่อนพี่เอาแค่กินก่อนตอนเนี้ย

ก็ถึงบอกว่าคนไทยก็ต้องเตรียมรับมือกับเรื่อง
เราไม่มีไฟป่าแต่เรามีน้ำแรง เรามีน้ำแรง

เขาถึงบอกชาวบ้านพูดไงรู้ป่ะ

แต่ถ้าสมมุติเนี่ยน้ำแรงเนี่ยมันไม่เหลืออะไรเลย

ไปไปอันนั้นก็ ท่วมหนักตอนที่ไปช่วยเออ

แต่เขาบอกว่าน้ำท่วมยังดีกว่าน้ำแรงพี่
ไม่มีที่เก็บนะน้ำขนาดนั้นมันก็ลงแม่น้ำโขง

โอ้ยทำไง เขื่อนกี่เขื่อนเขื่อนมันเยอะ
เขื่อนกว่ามาถึงไทยประเทศลาวทุกวันนี้เราซื้อไฟฟ้าจากลาวนะ
จนตอนน้ำท่วมอุบลที่มันท่วมทั้งจังหวัดเลย

แต่ในสุดมันก็ลงเร็ว เหลือเป็นเป็นจุดจุดหย่อม

มันลงโขงได้ไงที่ลงที่โขงเจียม
ไปดูเรื่องราวของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าไปใช้เครื่องวัดระดับเสียงวัดเสียงร้องเพลงชาติ

คือเรียกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับ
เมื่อเพจนะครับกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย
หนึ่งว่าได้ใช้เครื่องตรวจวัดความดังวัดระดับเสียงในการ
ร้องเพลงชาติหากเสียงไม่ดังนะฮะให้นักเรียนนั้นร้องใหม่
ครับคุณผู้ชมครับ โดยข้อความดังกล่าวนะครับระบุว่าโรงเรียน
หนึ่งนะครับในจังหวัดปทุมชื่อเดียวกับมหาวิทยาลัยดังนะครับ คิดระบบวัดความดังระดับเสียงการร้องเพลงชาติหากร้องไม่ดังต้องร้องซ้ำใหม่ถึงสามรอบที่ผ่านมานะครับมีนักเรียนจากหลากหลายโรงเรียนส่งเรื่องร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับการให้ร้องเพลงชาติซ้ำเพราะเสียงไม่ดังอยู่หลายครั้งแต่เคสนี้ครับมีความคลั่งเพลงชาติอย่างรุนแรงเป็นพิเศษถึงขั้นมีระบบตรวจฟังเสียงดังไม่ดังมีป้ายสีแสดงสถานะของความดังด้วยนะครับคุณผู้ชม เพื่อ
การร้องเพลงชาติไม่ได้มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องร้องเสียงดังให้ชาวโลกนั้นได้รับรู้ จึงขอยกบทความรักชาติให้มันดังๆ ฉบับย่อมาให้อ่านกันอีกสักครั้งหนึ่งการแสดงออกว่ารักชาติหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ที่เสียงที่ตะเบงออกไปนะครับตอนร้องเพลงชาติ มีวิธีมากมายที่จะปลูกฝังให้นักเรียนรักชาติ และก่อให้

ดังระดับเสียงการร้องเพลงชาตินะครับโดยใช้ป้ายสามสี

สีเหลืองพอใช้ร้องสองรอบ

โรงเรียนจังหวัด ปทุมชื่อเดียวกับมหาลัยดังแปลว่าอะไรวะ
ชื่ออะไร มหาลัย รังสิต ไม่รู้เหมือนกัน

ร้องดังเขาจะทำการถ่ายวีดีโอพรีเซนต์หรือเปล่า

เหมือนอาจจะปลูกฝังว่าทุกคนต้องร้องเพลงชาติให้ดัง
นี่คือหนึ่งโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนเดียว

แต่ที่จริงเมื่อก่อนก็ไหว้พระสวดมนต์หน้าเสาทงมันก็จบ
แต่ก็เข้าใจคนนี้เขาพูดมันก็ถูกของเขานะ

จะต้องร้องเพลงชาติได้ดังนะมันมีวิธีการอีกอื่นอีกเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงของเขา อืมจะร้องตะโกนทำไมอะ
ก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ยแม่อยากเจอครูคนนี้ยังเลย

อย่างนี้ไม่ใช่ครูแล้วนี่คือทั้งโรงเรียนแล้วเขาเอามาปิด

เหรอ เธอไปโรงเรียนเลย
พออะพอ ขออัญเชิญหน่อย ออกโหนกระแสช่วงหน้า
ช่วงหน้าโอ้โหสามวันนี้ ฝุ่น ฝุ่น ทำไมฮะ ฝุ่นอีกแล้วใช่ไหม

ดีดไปร้อยแปดสิบอะเธอ ร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้า
สิบกว่าแล้วค่ะ ติดหนึ่งในสิบแล้วแม่ ค่ะ

อสเตรเลียไฟไหม้น้อยกว่ากรุงเทพ

ตายนะคะเบรกแล้วไปตายได้ค่ะ

เห็นหลังนี่ชอบดูดชอบสูบดูด

ที่เกาหลีเขาบอกคุณนะทำ

เขาบอกโอ้โหมดดำไปนี่เกาหลีสะเทือนมาก

พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุด

ตอนนี้ แต่พรุ่งนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแน่ๆสูงสุด
ตอนนี้เท่าไหร่ ร้อยสิบกว่า ร้อยสิบในกรุงเทพเหรอ มันมาจากไหน

สูงสุดของเราอยู่อันดับที่เก้า

อันดับที่สิบเอ็ด อันดับสูงสุดนั่นคืออะไรน่ะ

เดลี่อินเดีย

ไม่แต่ประเทศไทยของเราน่ากลัวนะพี่

กันแล้ว นี่ไงกรุงเทพ โคเรียโคเรียเอาเขาด้วย เก้าสิบเจ็ดตรงนี้เก้าสิบเจ็ดกรุงเทพ อ๋อโอเคโอเคโอเคอะก็

รายงานว่าค่าขาดฝุ่นแบบเรียลไทม์

กรุงเทพนั้นปริมาณปริมาณฝุ่นภาพรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่

สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยทำให้ประเทศที่

ไปสูงติดอันดับสี่ของโลกแต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือ
ดับเก้าเนี่ยนะฮะก็เมื่อวานอยู่แปด

สิรินาคซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรทม.

ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข

ผลกระทบเนี่ยเขาก็บอกว่าให้กองควบคุม
โรคติดต่อเนี่ยเตรียมพร้อมในการระวังอันตราย

อยู่หลายทีแล้วนะเขาเตรียมไงวะเนี่ย

เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน

ร่วมมือเตรียมความพร้อมแผนปฏิบัติงาน

การฝุ่นละอองด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เข้มงวดการตรวจจับและห้ามใช้รถยนต์ควันดำทุกประเภท รวมกับกองบังคับการตำรวจจราจรก็ช่วยกันนะคะกรมการขนส่งทางบกและก็องค์การขนส่งมวลชนของกรุงเทพนี่แหละค่ะ อืม

ทำไงฮะด้วยการแหล่งกำเนิดฝุ่น
ละอองพวกยานพานะเนี่ยก็ควบคุมเรื่องควันดำมันช่วยดับเครื่องนะจอดรถดับเครื่องด้วยโธ่เอ็นดู
ไม่ขับรถให้ใช้รถสาธารณะบำรุงรักษาเครื่องยนต์
ดูลอยไงไม่รู้อะ คือมันแก้ไม่ได้ไงพี่พี่จะนั่งอ่าน
ให้เสียเวลาเพื่อ หนูก็ไม่เข้าใจพี่จะมานั่งอ่านให้เสีย

เอาคุณแม่กระทางการเขาออกมาแบบนี้ทำยังไงอะ คะ ไม่ เออเขา

คืออากาศมันปิดคุณแม่ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันค่ะท่านผู้ชม
ดูแลตัวเอง แมสปิดหน้ากากแม่ไปไหนก็ใส่เลย

ในที่ที่ค่าฝุ่นสูงอย่างนี้เพราะว่าการออกกำลังกายแบบนั้นเข้ากับฆ่าตัวตายทางอ้อม

สมัยเด็กแล้วเขาจะมีครูสอน
ลูกหายใจเต็มปอดหายใจ นี่ อืม

เต็มปอดสิอู้มะเร็งถามหาดีเนี่ยตอนนี้

บางคนรู้สึกอายรู้สึกเขินที่ต้องใส่หน้ากาก

รู้สึกว่าแบบเออมันรำคาญไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่ได้

มันเล็กมากแล้วเข้าไปฝังในกีบปอดของเรา
สำคัญคือวันนี้ถ้าสมมุติ
ก็เข้าใจเศรษฐกิจไม่ดีอะเนาะ

ลดภาษีเครื่องฟอกอากาศให้

ไม่รู้เผื่อจะได้ยื่นอะไรเข้าไปได้บ้าง นึกออกป่ะ ถ้าจะช่วย
คนได้จริง พ่อคุณแม่จะได้ช่วยคุยใกล้ๆกัน

นี่มันก็ขายดีจนขาดตลาดไปเป็นช่วงนะ
พอไม่มีก็เลยไม่เตรียมไว้

เหมือนคนจีนคนเกาหลีเขามีมาตรการแบบ

พี่อยู่ในแอร์ก็ไม่ได้กองมันก็เข้ามาหมดอะ
แต่หมายถึงว่าวันนี้คุณออกยิ่งหายใจ

มลภาวะจากโรงงานอุตสาหกรรมเยอะไหมเพราะว่าเร่งผลิตไง
นี่ปลาเนี่ยนะ มีคุณแม่เต็มเลย
ว่ากันไปทุกอย่างเชียงใหม่ของเราเห็นไหม
เมื่อก่อนเราถือว่าเชียงใหม่ ไม่พักก่อนพักในเรื่องของ
บรรยากาศของเรื่องอากาศก่อนแม่

ที่ชะอำครับได้รับแจ้งว่ามีหญิงเจ็บท้อง
ยังไงเราต้องมีเงินทองคุณแม่สู้ชีวิตกันก่อนคุณแม่

หุ้นก็ซื้อไม่ได้แต่ทองขายได้

จนขายทองอะดี นะฮะเขาบอก

หญิงเจ็บท้องเนี่ยประโยชน์ตรงนี้

ให้คุณไปตีลอตเตอรี่นะฮะ

นางก็อยู่ที่ก็กำลังแบบว่าแจ้งว่ามีผู้หญิงเจ็บท้อง
คลอดบนถนนเส้นทางหลวงชนบทนะฮะ
ก็เดินไปดูตรวจสอบพร้อมรถกู้ชีพนะฮะโรงพยาบาลชะอำเนี่ย
ก็จุดเกิดเหตุ
ผู้หญิงคืออายุสามสิบห้าปีเป็นหญิงสาวท้องแก่
ชื่อคุณอัศมาจันปอดเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้หญิงท้องแก่นอนอยู่บนเบาะซ้าย
ฝั่งคนตั้งตรวจสอบว่าเด็กคลอดออกมาแล้ว มาเองอะ

เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันประถมพยาบาล
รวมทั้งตัดสายสดือทำความสะอาดล้างตัว
ปรากฏเป็นผู้หญิงเป็นเด็กผู้หญิง
แม่เด็กก็อยู่ในอาการปลอดภัยดีเจ้าหน้าที่
ก็ได้นำแม่แล้วก็ทารกไปส่งที่โรงพยาบาลหัวหิน

พ่อของเด็กเขาเลยบอกว่าตนเนี่ยกำลังจะพยายาม
นะฮะ เมียของตัวเองกำลังเจ็บท้องจะคลอดเนี่ย
เมื่อถึงบริเวณดังกล่าวอยู่ระหว่างทาง
เมียตัวเองปวดท้องหนักมาก
มีอาการคล้ายใกล้คลอด
ตนจึงรีบจอดรถไว้ข้างทาง

ฉันจะหัวเราะถ้าไม่รู้จะหัวเราะยังไงเลยนะฮะ
เขาโทรไปเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่ในระหว่างนั้นเด็กก็โผล่หัวออกมาก่อนไงคุณ

แล้วก็เอาผ้าคุณหนูห่อเด็กทารก
แล้วก็รีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้ดำเนินการ

เอามาดู คุณแม่บอกอยู่เนี่ยรอรอจดเดี๋ยวคุณแม่
เอาต้องบอกสิ ก็สคริปต์มึงไม่เขียน

หรือว่าดวงคุณแม่ไม่ดีช่วงนี้มีคนบ่นเยอะนะคุณแม่ให้ให้แม่

ผู้หญิงผู้หญิงต้องยังไง ลดหนึ่ง ลดหนึ่ง ลบหนึ่งก็ต้องเป็น

เอาเท้าออกมาตายแม่ตาย

ไม่รู้ฉันก็ไม่เคยเกิดมาก็ทำเมียไม่เป็น
ชอบมีผัวจะมาถามเรื่องออกลูกก็ไม่ได้อยู่แล้ว

อยู่ดีคุณมาถามผมทำไมเรา

มันไปเข้า เส้นเลือด มันไปเข้าผิวหนัง แผลไหม้ ใช่ไหม

แผลนั้นก็เลยไหม้ผู้พองนะครับเนี่ยนะฮะ

ขอโทษแล้วเด็กบอกว่าเดี๋ยวไม่นานก็จะหาย
นะครับนางสาวจันทร์เปิดเผยนะครับว่า

ลูกของเธอเองเนี่ยนะครับก็ร้องไห้ตลอด

ตนเองนั้นไปสังเกตเห็นแขนด้านซ้ายของน้องนั้นบวม

แล้วก็บอกว่าน้ำเกลือนั้นมันไม่เข้าเส้นเลือด
แต่เข้าไปที่ผิวหนังของน้องแทน
ไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะเดี๋ยวมันก็ยุบ

แต่ตนเองสังเกตนะครับว่าบริเวณข้อมือแขนซ้ายของน้องนั้นมันบวม
แล้วก็มีรอยไหม้เหมือนน้ำร้อนเนี่ยลวกเลยนะฮะ

ตอนแรกทางโรงพยาบาลนั้นไม่เคยถามข่าวอะไรเลย

ปรากฏมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยไลน์มาถามว่า
ลงข้อความแบบนี้มันทำให้โรงพยาบาลนั้นเสียหายนะ

ทำไมดัดจริตมารู้ ไม่ใช่อันนี้ผมพูด อืม
พูดเอง ขอโทษนะเออเนี่ยนะฮะ

เหมือนกับต้องมาขู่กันด้วยคุณแม่บอกแบบนั้น

แต่ที่ออกมาโพสต์เนี่ยไม่ได้อยากจะเรียกร้องอะไรนะแต่
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลประชาชนให้มากกว่านี้หน่อยลูกทั้ง
คนเด็กทั้งคนมนุษย์ทั้งคนทุกคนเนี่ยก็รักแล้วก็เป็นห่วง
ขนาดนี้เด็กสิบเดือน เนี่ยนะฮะ อ่าซึ่งเวลาต่อมานะครับทางโรงพยาบาล
กุมภาวาปีครับได้ชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี่เขาออกมาชี้แจงแล้ว
มันเกิดจากน้ำเกลือนั้นรั่วนะฮะเนื่องจากน้ำเกลือเนี่ยที่ได้ให้เนี่ยนะฮะมันมีน้ำตาลผสมอยู่ด้วย
จึงทำให้มีความรุนแรงกว่าน้ำเกลือที่ไม่มีน้ำตาลผสม
แล้วก็จากสภาพร่างกายเด็กที่ทานไม่ได้นะครับแล้วก็ถ่ายตลอดมาสิบวันเนี่ย
ทำให้น้ำเกลือที่รั่วออกมานอกเส้นเลือดนั้นมาอยู่บริเวณใต้ผิวหนังมีอาการมากกว่าเด็กทั่วไป
มันก็เลยเกิดบวมของผิวหนังขึ้นมาพอบวมยุบลงจะเกิดถุงน้ำ
พอถุงน้ำแตกก็จะเป็นหนังเหี่ยวและเป็นแผลเปิดตามมา
แต่เคสนี้เกิดจากการรั่วจากน้ำเกลือและอยู่ระดับผิวหนังจึงไม่เกิดเนื้อตาย
แต่ต้องดูแลแผลทำแผลทุกวันป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนนะครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลได้เข้าไปประเมินและดูแลแผลของเด็กแล้ว
รวมถึงได้มีการพูดคุย อะไรนะไม่ไม่ใช่อันนี้คือคือโรงพยาบาล ใช่ นะฮะรวมถึงได้พูดคุยกับญาตินะครับเพื่อรับทราบปัญหา ตัวที่ทำเหรอ
ซึ่งพบว่าแผลของเด็กนั้นยังไม่มีลักษณะของการติดเชื้อ
การรักษาก็คือทำแผลแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนจนกว่า แผลนั้นจะ หายนะครับเอาแล้ว พุพองเพราะอะไรอะ
ร้อมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะช่วยดูแลแผลของน้องจนกว่าจะหายดี
รวมถึงน้อมรับข้อติชมในการบริการนะฮะ
ที่อาจจะมีการแสดงออกไม่ดีทางกริยาหรือวาจาทำให้ญาตินั้นไม่พอใจ
เดี๋ยวเขาย้ายโรงพยาบาลแล้ว

เนี่ยโพสต์ไปคำนี้เขาก็แสดงความรับผิดชอบ
เขาก็เลยออกทางโรงพยาบาลเนี่ย

แล้วเขาก็จะรับผิดชอบในการดูแล
หน้านี้เขาก็ต้องขออภัยด้วยที่อาจจะมีการพูดจาไม่ดีอะไรยังไงกับคุณแม่ไป

เขาย้ายไปแล้วนี่กลับไปรักษาที่นั่นอีกเหรอ?
ก็อาจจะแสดงความรับผิดชอบในการแบบมาทำงาน ที่เดิม อ่าเขาแสดงความรับผิดชอบเอาง่ายๆคือ

เฟซบุ๊คเป็นเรื่องไปแล้วก็ไม่มีใครรักษาให้
แต่ถ้าสมมุติโอเคตอนนี้ก็คือแม่ออกมาโพสต์ปุ๊บ

มันดูยังไงก็ไม่ดูแต่แบบว่าให้มานั่งดูเหมือนโรงพยาบาลเอกชนมันยาก

แม่แม่เนาะหัวจะอกแม่ทั้งคนแค่นั้นเอง

นะอ้าวแมทพีรณีเดือด

นางเอกสาวแมทพิรณีก็มีโมเมนต์หวาน
กับไฮโซหนุ่มสงการเนี่ยเมื่อสาวแมท

ว่าพนักงานคนใหม่เนี่ยสุดยอดทำได้หลายอย่างเลย

ก่อนมีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถามว่า
เปิดด้วยเปิดด้วยด้วยกล้าหน่อยสิห้าวเป้งอยู่แล้ว
จากนั้นก็คือไปปั่นเขาว่า

จะได้ห้าวเป้งอยู่แล้วนี่อะไรอย่างนี้

ถูกก็ยังไม่จบนะฮะ
ยังบอกต่อว่าก็เขียนเองว่าเปิดใจ

ถ้าจะเป็นที่รักของประชาชนก็ให้ดูนักแสดงคนอื่น

คือกลายเป็นคนไปเริ่มปั่นปั่นเอง
ก็บอกตัวเองเป็นคนบอกเองนี่ว่าเปิดใจ

ถ้าจะเป็นที่รักของประชาชนให้ดูนักแสดงคนอื่น
เขาตอบต่อประชาชนอย่างไร
เอาที่สามีมากกี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกัน
ตอบเรื่องบูลลี่เนี่ยมาเป็นตัวอย่างที่ดีนะจ๊ะ

เข้ามาตอบโต้ดุเดือดเลยล่ะ

เขาคงหมายความว่าแบบถ้ามาตอบแรงไปดูซิ

แบบเหมือนตอบแฟนคลับอะก็ดูแบบตอบสวยๆงามๆอย่างเงี้ย

เข้าไปอ่านเปล่าเหอะ อ่านบ้าง

อ่านแต่ก็แล้วแต่ใคร ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่เพราะคุณ

เขาไม่ค่อยชอบลงรูปเขาชอบลงเป็นสตอรี่

ทำไมถึงไม่ชอบลงรูปจะถามหลายทีแล้ว ฮะ

มันด่าคนได้ดีกว่าลงรูปมันก็

จริงมันก็ลบหนึ่งชั่วโมงไม่ต้องไปอะไรเยอะ
ไม่แต่บางอันอย่างภาพสังเกตดู
อย่างกับเพื่อนรักเนี่ยก็จะลงไว้เยอะหน่อย
เขียนยาวอย่างนี้แบบนี้ต้องเก็บไว้นาน
แต่สตอรี่มันสนุกกว่าเนอะมันด่ากันดีอะ

ทุกคนที่มา
ว่างเหรอ ไม่ได้คอมเมนต์ทุกคนเลย ตัวเด็ดๆเนี่ยคือต้องเห็นกรรชัยเข้าไปทำอะไรแล้ว
แค่อยากจะถามไงเท่านั้นเองแต่ของคุณผมไม่ได้ถาม
ผมกดไลค์ ผมแค่สงสาร
ก็ไม่ใช่ฉันลงรูปไหว้พระอยู่ แล้ว
วันดีคืนนี้ก็ไปบอกว่าอะไรนะมือถือสากปากคือ
จิตใจมันเร็วจะขี้เกียจลงอะ เออของเธอยังซอฟก็ถามพี่ม้า
ใช่ไง เขาเป็นอะไรกันเธอ?
เขาเปิดตัว เขาพยายามเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย

ห้ามอะไรก็ห้ามอะไรแต่ห้ามคนมีความรักนี่ห้ามไม่ได้

ห้ามน้ำไม่ให้ไหลห้ามไฟไม่ให้มีควันได้
แต่ห้าม แล้วนาง happy ไหมเธอนางเปิดตัว
โห นาง
ชอบแบบไปวัดไปวามไม่กลัวตัวสลายไงไม่รู้
ไปวัดอุโมงค์ ร่างสลายเออวัดอุโมงค์สิ

ไม่ใช่นางคงคิดไปว่านางอายุสี่สิบอะไรอย่างเงี้เนอะ แต่นางแบบ
พอมานางมีแฟนเด็กกว่านางก็กระปี้กระเป๋าไง เออ เออ
เมื่อก่อนเห็นเดินเห็นเดินหลังโก่งเดี๋ยวนี้ไม่แล้ว

แล้วก็เขาจะแซวกันกับยายากันประจำสองคนนี้นะ
ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมีเรื่องแฟนได้ขำ
ก็แคปชั่นว่าความรู้สึกเวลากดไลค์และคอมเมนต์

กดไลค์ใครไม่ได้คอมเมนต์ใครไม่ได้เลย
ตอนแรกคนก็งงว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ที่เจ้าตัวแอบหลุดแบบนี้
ไม่สามารถกดไลค์หรือคอมเมนต์ใดได้

เนื่องจากว่าณเดชน์เนี่ยไปกระหน่ำกดไลค์ให้แฟนคลับของตัวเอง

ก็คือเป็นโครงการอะไรของเขาสักอย่าง

กดขนาดไหนถึงคนคิดว่าเป็นบอท
ก็คงถี่แบบรู
เพราะเขาจะมีวันหนึ่งเขากำหนดแล้วว่าห้ามแอดเกินเท่าไหร่
รับแอดเท่าไหร่แล้วก็กดเท่าไหร่คุณแม่

อย่างเช่นสมมุติเราดูเราก็กดบ้างไม่กดบ้างไง
แต่นี่มันคือกดรัวให้ทุกคนอะไรอย่างนี้

นิ้วเรากดได้เป็นหมื่นครั้งเหลือต่อวัน

เข้าไปกดในโพสต์ของแฟนคลับด้วย

มันก็เลยโดนบล็อกแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้ใช้งานได้

ต่อไปคุณหนุ่มอ่านข่าวดาราค่ะอย่าทำเป็นเงียบนะคะ

ลุ้นเรื่องสถานะความสัมพันธ์

ก่อนนี้ฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ได้คุยกันมาสักพักนึงแล้วด้วย

ก็ได้มีการเปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับปั้นจันบอกว่าตามนั้นเลยค่ะ

ได้เห็นที่พี่เขาสัมภาษณ์จริงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น

เคลียร์กันแล้วทั้งคู่เราก็เลือกทางที่สบายใจ
ไม่อยากให้ทุกคนนั้นคิดกันไปเองว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันแล้วทั้งคู่กันละกัน

ธิสาเล่นเรื่องยอดรักนักรบอยู่ใช่ไหมอวสารยัง

ช่องเจ็ดกับพี่เวีย

ผมอ่านจนผมเหนื่อยหมดแล้ว

ว่ามีดาราที่ถูกลืมอะไรอย่างนี้
ที่แบบขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ไม่มีซีนใช่ไหมล่ะ

หมายถึงว่าขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ไม่มีแบบว่าซีน
ขึ้นมาเหมือนแบบแป๊บเดียวไม่มีคนพูดถึงเป็นนางเอกซุปตาน้อย
ใจต้นสังกัดเพราะซีนบนน้อยบนเวทีคอนเสิร์ตสำหรับแซมมี่เนี่ยนะฮะ
ที่บอกว่าอะไรระบบไฮโดรลิกก็ต้องเซ็ตเอง
เองขึ้นเองอะ จริงเขาว่ากันว่า จริงไม่มีใครทำให้นะ บ้า บ้า
กดแล้ววิ่งมากระโดดขึ้นแป้นนี้เหรอแล้วให้ลอยบ้าทำไม่ได้ต้องอยู่บน
ไม่ฉันบอกว่า ไม่มีใครช่วยเหลือเลยแบบช่วยเหลือตัวเองแบบว่าแล้วก็ แซวกัน
เด็กเขาเรียกว่านางเอกรุ่นใหม่ก็มาแบบมีซีนมีเพลงของตัวเองแต่นางมีแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ที่นางแบบว่าเป็นนางเอกเบอร์ต้นเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็แบบว่าขึ้นแบบว่า มันไม่รู้แป๊บเดียวอะแทบจะไม่มีคนไม่รู้เราก็ไม่เคยไปดูเนาะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเอาจริงไม่ได้น้อยใจต้นสกัดเรื่องมีซีนน้อย
จริงมองว่าทุกคนเนี่ยมีซีนของตัวเองนั่นแหละซึ่งเราก็ไม่ได้ part ของเราเท่านี้
เราก็แค่รู้สึกว่าเราอยากทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดต่อให้มันจะเป็นแค่หนึ่งถึงสองนาที
เราก็ทำเต็มที่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เสียดายหรือเสียใจอะไร

พี่แล้วใครจะตอบน้อยใจได้แล้วก็สัญญาก็ยังมีอยู่กับเขา
แล้วเดี๋ยวเขาดองละครแล้วทำยังไงล่ะ
แม่ สัญญานางยังไม่หมด

ออกรายการอะไรอย่างนี้ไง นางยังติดสัญญาอยู่
ที่บอกว่าใช้เงินเดือนไม่ถึงสี่พันอะเดือนหนึ่งเขาใช้เงินไม่ถึงสามสี่พันแม่ แต่นางมีช่วง

บอกว่าคอนเสิร์ตที่ผ่านมาคือไม่มีซีนให้นาง

แต่นั่นก็ต้องยกให้ถูกไหมพี่เบิร์ดพี่กวางเขาเป็นแบบ

ทั้งประเทศยังไม่มีใครโค่นลง จริงยังไม่มี ยี่สิบเท่าไหร่วะจะสามสิบเอาน่ะ จริงเหรอคู่กรรม คู่กรรมไง คู่กรรม ใช่ที่แบบรถไม่มีใครวิ่งเลย รถว่าง โอ้พี่เบิร์ดกับน้องกวาง เขาดูคู่กรรมเนี่ยนะ
เบิร์ตกับพี่กวางกับมนชนก แล้วเขาก็มีเพลงจากต่างๆ มาร้องเป็นเพลงประกอบละคร หนิงปณิตา
ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเตรียมของ
มีโบกไม้โบกมือไหมเธอ ไม่รู้ ไปว่างั้นเขาน้อย
สักครู่ช่วงหน้าจ๊ะอาสยามโชว์เงินในตู้เซฟ

มันบอกมันจะหมดแล้วมันโดนเอาไปหมดแล้ว

เอาไปดูเรื่องของจ๊ะอาสยามครับ
มันก็เยอะสำหรับจ๊ะอาสยามเรียกว่างานก็ล้นนะฮะเงินก็ล้าน
เพราะนับคร่าวเงินประมาณสักสิบล้านนะฮะ
แถมด้วยคำคมเตือนใจเงินไม่เคยไม่สำคัญ
เงินสำคัญเสมอแต่เราต้องควบคุมใจเราเองให้สำคัญกว่าเงิน
เรียกว่าเป็นคนเป็นคติสอนใจนะฮะเตือนใจคนหลายๆคนได้อีกด้วย

ไม่ใส่แบงค์ไม่ใส่แบงค์นางเอาใส่ไว้ในเซฟแบบนี้

ถ่ายรูปทำไมไอ้จ๊ะมึงบ้าหรือเปล่า

ข่าวเพิ่งลงว่าน้องมายูซบท้องแม่เมย์
ทำคนลุ้นว่าแม่เมย์จะมีทองหรือเปล่า
มันมันคนละเรื่องอันนั้นมันคือเขาลงเฉยๆนักข่าวเขาไปตีประเด็นกันเอง อ้าวก็ต้องไปอ่านเขาก็ตีประเด็นกันเอง ตกลงไม่ไม่ท้องใช่ไหมคะ
หรือเปล่า อ้าวถ้าจะเป็นหนังเรื่องยาวที่แบบว่าข้ามปีเนี่ยก็คือ
เสกโรโซกับคุณการวิพากรเนี่ยเมียคนแรกโอ้การ

แต่เรื่องนี้ไปไม่ถูกสมมุติว่าสมมุติจะทำบทขึ้นมา
เมียหลวงเมียน้อยวันนี้ตีกับตีไปแล้วที่กลับมาคืนดีกันอีกแล้ว ลูกชายออกมาอีกแล้วโอ้ เหตุคืออะไรที่มาที่ไปของสมมติถ้าเป็นละครนะไม่มีที่มาที่ไปของของของ
ถึงอีฟแล้วก็ชื่ออะไรนะแซนนะฮะ
ขอบอกตรงแล้วเธอทั้งสองเนี่ยจบจริงอย่างที่ลั่นไว้ได้ไหม
เดี๋ยวคนที่ทักมาฟ้องเนี่ยคนนั้นทักมาฟ้องคนนี้ทัก

เสกพูดเองว่าเลือกห้าคนพ่อแม่ลูก

ทั้งสองคนออกไปจากชีวิตเสียที
เขาเป็นคนพูดสงสารครอบครัวเถอะ
เสือกวางลอนดอนไปให้พ้น
เดี๋ยวจะยึดโทรศัพท์บล็อกม่างไงนะฮะ

อย่าบังคับให้ต้องทำนางว่า

เหรออยู่ไหนอยู่คนละหลัง

เหมือนแบบเตือนแม่บอกว่าแม่ให้พักบ้าง

ใครไม่รู้ไหม อ้วนรีเทิร์น

นักแสดงรุ่นใหญ่ฝีมือดีนี่เขาเล่นละครอู้สงครามนักปั้น
อายุไม่ใช่ปัญหาจริง

ใจกล้ามากไม่แคร์ใครเลยไม่ใช่รูปนี้
สลัดผ้าถ่ายแบบเซ็กซี่กลางทะเลทรายโอมาน ดูสิ

หนุ่มถ้าฉันเป็นอย่างนี้เธอตีฉันให้ตายนะ เธอ เขาแคปชั่นว่า ได้สิ
แล้วไงก็ต้องห้ามก่อนถ้าห้ามไม่เชื่อเอาไหม
ตีให้ตายเถอะฉันอายเขา แก่แล้วไงทรายสีเพลิง
ส่วนข้างนั่นเป็นต้นหอมนะฮะไปกับลูก
นางบอกนางไปประจำนางไปทุกปีนางไปแล้วได้ผัว
นางโทรมาชวนหนูเล่าหนู ไปที่เนี่ยเหรอ

นางไปแล้วผู้ชายลุมจีบนางเยอะมากนางบอก
แล้วนางต้องไปทุกปีละสองสามครั้งอะไรอย่างนี้

สกุลตลาต้นหอมบอกว่าทำไมไม่โดนปลาหิน
อันภูวนาศเม้นว่าขอกั้นใจตายสักครู่
ส่วนบุ๋มปนัดดาเป็นสั้นว่าแม่
แม่เขาใส่กางเกงมาแน่แม่ รัศมีแขบอกว่า

ใครไปอะไรออกอะเลยไม่รู้ว่าอะยังไง

น นางสิบกว่า แต่เขาบอกแต่นางแต่ผู้ชายที่นางได้แต่คนก็ดีหมดเลยนะแม่นะ นางไปนางได้ผัวตลอดเธอนางมี

ตลอดอย่างนี้นางบอกอย่างนี้ ไม่ไปอะ ไปไหม มันคนละ target กับคุณแม่

ไปซื้อดีกว่า

เป็นคนที่แบบเฮี้ยวอยู่เอา จริง ผิวขาว อ้าวโอเคนะครับเวลาหมดแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับๆครับ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ